แล้วก็ล่าสุดกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบนะครับ
เตะที่บาดเจ็บนั้นก็ลงมาฝึกซ้อมเต็มทีมแล้วครับ
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ก็ไปเข้าฟิตเน็ตนะครับฟื้นฟูร่างกายก่อนหน้านี้ไปแล้ว
แล้วก็เมื่อวานนี้อากิรานิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ทีมชาติไทยก็นำลูกทีมครับกลับมาฝึกซ้อม
ตามปกติครับที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
บอลโลกรอบเข้าเลือกของโซนเอเชียรอบสองในกลุ่มจีนและที่สามครับ
ก็เมื่อวานนี้สุปโชคสารชาติพันศาเหวิบูรณ์
แล้วก็นรึบดินวิรวัตโนดมสามนักเตะที่เจ็บก่อนหน้านี้
กลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบครั้งแรกครับ
เช่นเดียวกับธีรทรบุญมาทันที่เจ็บ
ขนาดอบอุ่นร่างกายก่อนเกลคองโกก็ลงมาซ้อมเช่นกัน
มีเพียงแค่สุพนัทเหมือนตาครับที่แยกซ้อมไป
บอกว่าเป็นทีมที่ดีแล้วก็สมัยที่ตัวเขานั้นคุมญี่ปุ่น
ก็เคยเจอกันมาบ้างแล้วนะครับซึ่งตอนที่

นิชิโรเป็นประธานเทคนิคของญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็อยู่ในชุดนั้นที่
ก็บอกว่าคงจะไม่สั่งประกบนักเตะคนใดเป็นพิเศษ
เน้นไปที่ภาพรวมทั้งทีมมากกว่า
ด้วยการส่งทางโค้ชจุ่นอรักษีเกิดนะครับ
แล้วก็มีการคุยรายละเอียดกันเบื้องต้นแล้ว
แต่ยังไม่ขอพูดถึงรวมถึงข้อมูลจากโค้ชแบน
เวลานี้มันดีขึ้นแล้วแล้วก็มีการแจ้งความคืบหน้า
หลังจากการซ้อมบอกว่าตำแหน่งนะครับทางฝั่งขวาเนี่ย
ที่ตัวเองทำหน้าที่อยู่ในทีมชาติเวลานี้ก็ถือว่ามี
ตัวเลือกเพิ่มยิ่งขึ้นและทุกคนเนี่ยก็ทำได้ดีครับ
ทุกคนก็ช่วยกันเล่นได้ไม่ว่าใครจะแบบได้ลงเนี้ยทุกคนก็แบบช่วยกันเล่นได้อย่างนนท์แมตช์ที่ผ่านมานนท์ก็เล่นดีแล้วน้องพีก็เล่นดีที่ผ่านมาก็ ใครลงก็ได้ครับผม
ต้นนรบดินก็พูดถึงนะครับนนท์ก็คือนิติพงศ์เสรานนท์แล้วก็พีคือศาสลักหายประโคนนะครับ
ดังนั้นตัวเลือกด้านข้างจริงแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับทั้งตำแหน่งแบ็คเองหรือว่าริมเส้นนะนิชิโร่ก็ได้ลองแผนสองแผนสามไว้อยู่แล้วในเกมกับคองโก